เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อย
บวกเจ็ดเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเพราะอะไรคุณ
วันก่อนก็เกิดอุบัติเหตุสี่แยกนี้
ใช่ พอมาถึงเมื่อวานก็เกิดอุบัติเหตุสี่แยกนี้เหมือนกัน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันซะหน่อยนะฮะ

คงไม่เห็นไฟแดงที่เขาจอดติดกันอยู่นะคุณนะ
ดูสิมาเร็วมากนะได้ยินเสียงพยายามเบรก

จนรถกระบะที่มาชนก็กระเด้งกระดอนนู่นไปขึ้นเกาะกลางนะครับ
สี่แยกไฟแดงตลาดบ้านหลุบที่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะครับ
คลิปนี้มีคนเอามาแชร์เอามาโพสต์เอาไว้นะฮะ
เราก็ติดต่อไปหาเจ้าของคลิปก็คือคุณอภิชาติเจริญพันธ์

ขอภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานหน่อยนะครับ

ส่วนคนขับขับรถมาจากตัวเมืองกาลสิน
มุ่งหน้าไปอำเภอกรรมรสัยด้วยความมึนเมาสุรา
อันนี้เป็นการแจ้งข้อมูลเบาะแสเข้ามานะฮะ
ว่าเขาเมาฮะขาดสติพอมาถึงสี่แยกไฟแดง
แน่นอนครับคงไม่เห็นไฟแดงก็เลยเบรกไม่ทัน
พุ่งชนรถที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ
เจ้าของคลิปยังบอกว่าสี่แยกตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
คุณอย่างที่ผมบอกเจ็ดบวกเจ็ดไงคุณ

ก็เพิ่งจะมีรถเก๋งฝ่าไฟแดงแยกนี้เลย
ถลายข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บ

มันจะเกิดอะไรอีกหรือเปล่าจะเป็นอาถรรพ์เลขเจ็ดหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องให้หน่วยงานเข้าไปแก้ไขจุดตรงนี้ด้วยนะครับ

ก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ